คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ที่เป็นข่าวใหญ่เลย
บุกถึงห้องทำงานอธิบดีค่ะอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
นั่นก็คือนายรัชดาสุริยกุลณอายุทยานั่นเอง

ก่อนหน้านั้นอธิบดีนายนี้ได้มีการประกาศออกมา
ว่ากรมเองจะไม่รับของขวัญปีใหม่สักชิ้นเดียว
แต่สิ่งที่เขารับไปหรือเปล่าเป็นเงินมหาศาล
แต่เขายังตกเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่
ถูกต้องแต่ตอนนี้ถือว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์

แต่เรื่องเงินที่เจออยู่ในโต๊ะเนี่ยห้าล้าน

ดังนั้นเรื่องนี้เราต้องขีดเส้นใต้ต้องวิเคราะห์กันหนักเลยค่ะ
ติดตามได้ในขีดเส้นใต้เมืองไทยอยู่กับอาจารย์สุภาพนะคะ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ข่าวที่คุณบุ๊คกับคุณน้ำแข็งเกริ่นมา เป็นข่าวใหญ่จริง ๆ ครับ
วันนี้เช้าขึ้นมาเปิดหนังสือพิมพ์ดูพาดหัวกันทุกฉบับ
เขาพาดหัวว่าเจ้ากระทรวงกับประหลัดกระทรวงถึงกับช็อก
มันเรื่องอะไรล่ะครับที่ทำให้ ระดับรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงกับปลัดกระทรวง
ซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งของข้าราชการประจำถึงกับช็อก
ก็ข่าวนี้ไงครับ ปปช กับตำรวจปปป.
บุกจับอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติ จับที่ไหนครับ
จับคาห้องประชุมที่กำลังนัดประชุมผู้บริหาร
ผู้บริหารก็เหลือหรากันไปหมดอยู่ดีๆตำรวจปปชมาบุกจับอธิบดี
จับขณะที่รอรับกระเช้าปีใหม่ ยึดเงิน ค้นไปค้นมาเจอเงินอีกห้าล้านบาท
ก่อนหน้านี้เนี่ยอธิบดีคนนี้เคยประกาศบอกกับลูกน้องว่า
ห้ามนำกระเช้าปีใหม่มาอวยพร อ้าวของจริงมันคนละเรื่อง
นอกจากเงินติดกระเช้าแล้วยังมีเงินนี่ด้วยครับ
รีดค่าวิ่งเต้นโยกย้ายจนลูกน้องจากลูกน้องอีก
ตำรวจ กับปปชแจ้งข้อหารีดทรัพย์ แต่ว่าสุดท้ายได้รับการประกันไปแล้ว
ผมเอาข่าวนี้มาขีดเส้นใต้ ผมก็นึกถึงว่า มันมันเกิดอะไรขึ้น
ลูกน้องหัวหน้าอุทยานจึงยอมเอาเงินมาให้อธิบดีกันง่ายๆ

ถ้าเอาเงินมาให้จะได้เป็นกรอบป้องกัน
ไม่งั้นเดี๋ยวจะถูกย้ายกระเด็นกระดอนไปอยู่ที่นั่นที่นี่
จากเหนือไปใต้จากใต้ไปอีสานเดือดร้อนกันไปหมด
ความหมายก็คือว่าใครไม่มีซองมาบรรณาการ

ผมเห็นข่าวนี้ผมก็นึกถึงคนคนนี้
คนที่เคยเป็นอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติ
แล้วเป็นอธิบดีที่มีคนจดจำได้มากที่สุด
ในฐานะที่ได้ต่อสู้กับการรักษาผืนป่า
และอุทยานอย่างจริงจังที่สุด
ผมก็ขอต่อสายพูดคุยหน่อยสวัสดีครับคุณดำรงครับ

ครับเอาอย่างนี้ผมอ่านข่าวแล้วมันแปลความว่า
การโยกย้ายหัวหน้าอุทยานเนี่ย
มันขึ้นอยู่กับอธิบดีนั่นหนึ่งล่ะ
สองมันไม่มีหลักเกณฑ์อะไรเลยเหรอว่า
ใครจะย้ายจากเหนือจากเหนือไปใต้จากโน่นไปนี่
แล้วจนทำให้เขาเขามีความรู้สึกว่าถ้าเขาไม่เอาเงินมาจ่ายเนี่ย
เขาเขาลำบากมันเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
คืออย่างนี้ครับท่านสุภาพครับ
การโยกย้ายของอธิบดีกรมอุทยานมันมีอำนาจตามกฎหมายว่า

การย้ายแปดขึ้นไปเนี่ยเป็นอำนาจของประหลัดกระทรวง
คือระดับแปดเนี่ยอธิบดีเสนอย้ายได้แต่ต้องเห็นชอบจากปลัดกระทรวง อ่าถูกต้อง
ย้ายไปดำรงตำแหน่งนะตำแหน่งที่คลองอยู่นะ
แต่ถ้าย้ายปฏิบัติงานเนี่ยเป็นอำนาจอธิบดีอย่าง
กองอุทยานกไปอุทยานขอไปอย่างนี้เป็นอำนาจอธิบดี
อันนี้การโยกย้ายเนี่ยมันก็มีอย่างนี้แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดทั้งประเทศ
เพราะหน่วยงานสนามเนี่ยมันมีสองพันกว่าหน่วย
การออกคำสั่งย้ายให้หัวหน้าหน่วยงานสนามเดินทางไป
ปฏิบัติหน้าที่ตามตำแหน่งที่ครองอย่างเงี้ย มันก็กลาหลทั้งประเทศ
มันก็ต้องเดินทางบางคนมีครอบครัวอยู่อุดรต้องย้ายกลับไปสงขา
มันก็ไม่อยากไปกันเดือดร้อนครอบครัวลูกเรียนหนังสือหนังหา
มันก็ต้องหนึ่งไปอาศัยเส้นใหญ่ถ้ามีเส้นใหญ่มาบอกมันก็ไม่ย้าย
ถ้าไม่มีเส้นมันก็ต้องมาหาอธิบดีมาไหว้วอนขอความเมตตา
อธิบดีจะให้ไม่ให้อีกเรื่องหนึ่ง

มันก็มีคนดีคนชั่วเป็นเรื่องธรรมชาติของราชการ
ย้ายคนชั่วมันก็ไม่โวยวายอะไรเพราะรู้ตัวเองไม่ได้เรื่อง
แต่ย้ายคนดีเนี่ยมันมีเรื่องแน่

ไอ้ย้ายแบบอย่างนี้เนี่ยแต่ก่อนเนี่ย
หลายหน่วยงานเป็นตำรวจทางหลวงก็เป็น
จากสตูนไปอยู่อุดรจากอุดรไปอยู่พังงา
วุ่นวายกันไปหมดแต่ว่าตอนหลังเนี่ย
เขาจัดระเบียบกันได้แล้วว่าเฮ้ย
ไอ้ย้ายข้ามเขตข้ามภาคอย่างนี้เนี่ย
มันเดือดร้อนกันมากแต่ปรากฏว่า
ของกรมอุทยานเนี่ยมันยังมีย้ายแบบ
อะไรอะย้ายไม่รู้เหนือรู้ใต้ย้ายแบบไม่มีหลักเกณฑ์หลักการเลยเหรอ
คืออย่างนี้กรมอุทยานอันดับหนึ่งคืออุทยานทางทะเล

อธิบดีไหนคนไหนมาปั๊บเนี่ยทางทะเลต้องอันดับหนึ่งเลย
เพราะทางทะเลมันมีรายได้จากนักท่องเที่ยว

ทางบกเนี่ยได้น้อยคนไทยด้วยกันดูกันฝรั่งไปน้อย

เป็นอุทยานใหญ่เขาใหญ่อะไรอินถนนอย่างนี้อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ทางทะเลเนี่ยมันมีทัวร์จีนบ้างทัวร์ยุโรปทัวร์อะไรเนี่ย
คนเข้าไปชมแต่ละวันเนี่ยมันคอนโทนไม่ได้หรอก

ความสัมพันธ์ส่วนตัวหัวหน้าอุทยานกับเจ้าของทัวร์เนี่ยมีความสัมพันธ์กัน

ถ้าสนิทสนมมีอะไรต่างแล้วก็บอกว่างให้เข้าได้

แต่ถ้าไม่ใช่พวกตัวเองก็เต็มเต็มเต็มเต็มเต็มเต็มมันก็เข้าไม่ได้

เป็นรายได้นอกเหนือจากรายได้ปกติ
แปลว่าราย ได้รายได้จากตรงนั้นเนี่ยเบียดบังได้ ระวัง
เบียดบังได้แล้วเก็บไว้สะสมไว้แล้วเอามาส่งสวยได้ว่าอย่างนั้นเถอะใช่
ก็ได้ดำน้ำเนี่ยเราจะไม่รู้วันนี้ดำกี่คนน่ะ
มาดำกี่คนกี่ที่ไม่มีรู้หรอก
ฝรั่งมาดำน้ำต่างชาติมาดำน้ำ

มันก็ขึ้นอยู่กับหัวหน้าหน่วยความสัมพันธ์กับอธิบดีขนาดไหน
อธิบดีก็ต้องดูความมันเป็นที่แต่ละอธิบดีไง อ่า
นโยบายแต่ละอธิบดีแต่ละคนไม่เหมือนกันไง
การจัดปีใหม่เนี่ยปกตินะฮะ

บางคนเขาก็มองว่าปีใหม่ไม่ควรจะให้เจ้าที่เดินมากรม

ของผมเนี่ยผมไม่จัดปีใหม่ไม่จัดวันเกิด

เพราะเรารู้ว่ามันทำความเดือดร้อนและปัญหาเดี๋ยวเกิดขึ้นมา
หัวหน้าหน่วยไม่อยู่อ้างเรื่องต้องมาหาอธิบดีอะไรมั่ง
และการมาปีใหม่เนี่ยแต่ละคนเนี่ย
สัญชาติยานมันมักจะใส่ซองถูกต้องไหมครับ

กลัวจะโดนย้ายมาปากเปล่ามาวันปากเปล่า

คือเพื่อน เขาใส่ เพื่อนเขาใส่เพื่อนเขามาตัวเองไม่ใส่ตัวเอง ไม่มา เขาก็ไม่ ว่าอะไร ใช่

ก็ใช่มันก็เป็นไปอย่างนี้ไปตามน้ำกันไปอย่างนี้
ไอ้การที่มันมีความหละหลวม
ว่าตัวที่พิมพ์ขึ้นมาแล้วไม่ต้องมีก็ได้มีก็ได้
แล้วก็สามารถที่จะเก็บเงินเบียดบังไปได้เนี่ย
อันนี้ทำไมเขาไม่คิดอุดช่องว่างว่า
วันนี้ขายได้กี่ใบจำนวนเท่าไหร่ตัวเลขจะต้องตรงกันนะ
มีผู้ตรวจการคอยเรียบร้อยคอยดูหัวหน้าอุทยานรับผิดชอบ

คืออย่างนี้ตั๋วเนี่ยมันพิมพ์ได้
เมื่อก่อนไปพิมพ์ที่กองสลากถ้าผมจำไม่ผิด
ยุคผมเนี่ยผมจับได้ไงพิมพ์สองชุดเนี่ย

ไอ้หมวดเอเนี่ยที่เก็บจริงก็ชุดหนึ่ง

แล้วทำไมมันทำแล้วทำไมมันทำได้ล่ะทำไมมันทำทำไมไม่มีใครตรวจล่ะ
ใครก็จะไปตรวจเหรอฮะอุทยานทางทะลงทะเลแต่ละแห่งละแห่งละแห่ง

มันก็บอกสองพันอีกสามพันก็กิน
ใต้ดินกันไป ฟาร์มอุทยานก็เกิดขึ้นอย่างเงี้ยประเภทประมูลกันไปท่านสุภาพรู้ไหมทางทะเลน่ะหนักมาก

การเมืองมาทุกครั้งจะต้องทางทะเลก่อนไปวิ่งนักการเมืองมา
สมัยผมเนี่ยยี่สิบกว่าอุทยานทะเลเนี่ยแต่ผมไม่เคยให้สักคน
ทะเลาะกันกับนักการเมือง
มันขึ้นอยู่อธิบดีจะแข็งขนาดไหนแค่นั้นเอง คือเอาคนของตัวเอง
อยู่ แล้วพอมีพอมีรายได้เข้ามาก็ก็ก็ก็ส่งกันมาด้วย
อย่างอุทยานทะเลเนี่ยมันสามารถส่งเป็นรายเดือนได้

ล้านไอ้นี่ผมบอกผมให้ยี่สิบ อันนี้ให้ผมให้สามสิบ โอ้โหหัวหน้าอุทยานเนี่ยนะ
หัวหน้าอุทยานกินเงินเดือนไม่กี่หมื่นเนี่ยนะต้องซื้อตำแหน่งยี่สิบล้านเหรอ
ผมผมผมผมผมผมไม่ระบุแล้วกัน สมมุติ นะ อ่า เอานะอ่าเข้าใจ
เพราะว่าอุทยานเนี่ยคนเข้าชมวันละเท่าไหร่ต่างชาติเนี่ยเข้าชมวันละเท่าไหร่
แล้วบัตรกี่ใบกี่ใบกี่ใบ บางคนมีเรื่องสอบวิ่งเต้นดียังคาอยู่ทุกวันนี้
อยู่มีเงินมาฝากธนาคารโอโทไม้แปดสิบล้านอะไรอย่างนี้ไม่มีอาชีพอะไรเลย
แล้วไม่มีใครคิดจะวางระบบเลยเหรอว่าเพื่อป้องกันไม่ให้หนึ่งอย่าให้พิมพ์สองชุดนะ
สอง มันก็พูดกันไปนะพูดกันไป เออ
เงียบมาพักตอนยุคผมสอบแล้วก็เงียบมาพักปัจจุบันเนี่ยผมไม่รู้มีไม่มี
ผมไม่อยากเอ่ยโทษใครนะ คือมันทำได้ โอ้
ท่านจำได้ไหมรถมงรถเมย์ทั้งหลายแก๊บตัวตัว
นั่นแหละนั่นแหละ ไอ้ตัวรถผ่านด่านผ่านเดิน
ฟงรถไฟทั้งหลายเนี่ยท่านตรวจดูดีเถอะ
คือมันมันทำได้แต่ถ้าองค์กรเขาเอาจริงเอาจังเนี่ย
เงินมันถึงขาดทุนกันบักโกกบักโกกเห็นไหมล่ะ
ไม่มีกำไรรถเอกชนไม่วิ่งได้รถเมย์เอาดูรถเมย์
รถเอกชนวิ่งร่วมไม่มีคนไม่อยู่ได้อะ ทีนี้เนี่ย
คำถามก็คือว่าเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาจะกวาดบ้านกันไหม
ผมเนี่ยทำข่าวมานานนะคุณเอี่ยงเราอายุไล่เลี่ยงกันเนี่ย
สิ่งหนึ่งที่ผมเจอก็คือว่าการซื้อขายตำแหน่งเพื่อเป็นอธิบดีเนี่ย
มันมีกันทุกกรม แต่เขาบอกว่าที่ซื้อขายตำแหน่งเป็นอธิบดีกันหนักๆเนี่ย
ให้ดูที่กระทรวงทรัพย์นี่เขาพูดกันมาแต่ไหนแต่ไรนะไม่ได้ว่ายุคนี้นะ
แล้วยังไง แล้ วจะแก้ยังไง ฮะ ก็คือมันมีผลประโยชน์
คืออย่างนี้วันนี้ผมยกตัวอย่างเอาทัพลานเนี่ย คุณย้ายคุณประวัติศาสตร์มือหนึ่งของประเทศเนี่ย
จับปลาไม้พยุงใช้ค้นคิดเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ตัดไม้รู้เรื่องเลยมาอย่างดีคุ้มครองอย่างดี
วันนี้โดนย้ายไปแล้วนะ และคดีที่จับไว้สี่ร้อยคดีก็เงียบกรอบแกรบไป
อันนี้ มันไปเรื่อยเปื่อยกันหมดเลอะเทอะหมดแต่เราก็ผมถือว่าผมออกมาแล้วผมก็อยากไปยุ่งอะไรมากมายหรอกอืม
บ้านเมืองเป็นอย่างเงี้ย การเมืองก็เป็นอย่างเงี้ยจะทำทำไง คุณคุณ คิดว่า เรื่องที่มันเกิดขึ้นคราวนี้
มันจะเป็นบทเรียนให้มีการกวาดบ้านต่างคนต่างตื่นขึ้นมาแล้วบอกเฮ้ยปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้
จะต้องมีอย่างโน้นอย่างนี้อะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหม
กรมกรผมเชื่อเลยว่าสั่งระงับทั้งหมดโอ้เชื่อผมที่ไม่มีใครกล้าแล้วเนี่ย
คุณชัยวัดต้องขอบคุณเขานะเขาเป็นฮีโร่เลยนะเนี่ย
ใช่เขาเป็นคนแรกเขาเป็นคนแรก ที่ร้องเรียน อ่า
เป็นการกวาดล้างระบบราชการเมืองไทยครั้งยิ่งใหญ่
คนอย่างนี้ที่ควรจะเป็นอธิบดีกรมอุทยาน
แล้วตัวเองก็เอาตัวไม่รอดคนร้องเรียนเนี่ย
คนร้องเรียนเขาคดีเต็มหมดโดนกันแกล้งเช่น
ไปเผากระท่อมชาวไล่ชาวเล่ก็โดนไล่ออกราชการ
ไปกันสามหน่วยงานเอาคุณชัยวัดคนเดียว

เขาไปปลูกกัญชาปลูกกระท่อมแค่เผา

เอาล่ะคุณดำรงเราจุดประเด็นกันไว้แค่นี้ก่อน
ผมเชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่จบหรอก
เอาล่ะใครจะโยกย้ายถ่ายเทขนเงินออกจากบ้านไปไว้ที่ไหนก็ว่ากันไปเถอะ
แต่ว่าสิ่งที่ป้องกันจะไม่ให้เกิดขึ้นมาอีกเนี่ย

และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ขอบคุณคุณดำรงพิเดชนะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับครับ
กลับไปที่โต๊ะข่าวครับครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพฮะไหนอาจารย์สุภาพเนี่ย
ได้พูดถึงเรื่องนี้ก็มีอัปเดตให้ทราบหน่อยนะครับ
เพราะว่าทางด้านของตำรวจป้องกันปรับปรามการทุจริตและประพฤติมิชชอบ
เผยความคืบหน้ากรณีการควบคุมตัวอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
กรณีเรียกรับเงินโยกย้ายตำแหน่งในหน่วยงาน
มีการสอบปากคำตลอดทั้งคืนนะคุณนะ
โดยผู้ถูกกล่าวหาหรือตัวอธิบดีไม่ยอมให้การใดทั้งสิ้น
ทั้งเรื่องของเอกสารเรื่องเงินสดและเงินล่อซื้อที่
ไอ้นี่ได้นะคุณนะ เก้าหมื่น บาทในการจับกลุ่มเนี่ยนะครับ
บอกเพียงว่าสาเหตุทั้งหมดมาจากความขัดแย้งส่วนตัว
กับนายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษรนะครับ
แต่ทีนี้ถามว่าทางตำรวจปปมั่นใจไหม
มั่นใจในพยานหลักฐานที่มันมัดแน่น
ตำรวจบอกแบบนี้ไม่มีมวยล้มแน่นอนกรณีการควบคุมตัวอธิบดีนายนี้นะครับ
จากการตรวจสอบซองเงินในที่เกิดเหตุพบว่ามี ยี่สิบเอ็ด ซอง
ซองมีการประบุชื่อบุคคลและหน่วยงานทั้งสิบหกหน่วยห้าสาขา
และจากการตรวจสอบย้อนหลังพบว่ามีพฤติกรรมเรียกรับเงิน
มาตั้งแต่รับตำแหน่งอธิบดีด้วยนะครับ
คุณคือพอเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยวันนี้เลยนะปปเองค่ะ
จะส่งหนังสือให้กับหน่วยงานเมื่อกี้บอกว่าเท่าไหร่นะสิบหกหน่วยงานห้าสาขาใช่ไหม
เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะส่งหนังสือแล้วก็เรียกบุคคลที่มีชื่อหน้าซองเนี่ย
เรียกหัวหน้าหน่วยมาด้วยเดี๋ยวจะให้ต้องมาชี้แจงนะในฐานะพยานนะคะอันนี้
ส่วนที่อธิบดีได้รับการประกันตัวไปตั้งแต่ช่วงเช้านะฮะ
ตำรวจให้ประกันตัวเนื่องจากมองว่ามีตำแหน่งมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
เชื่อว่าจะไม่หลบหนีหรือยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะครับ
แต่หากภายหลังหากพบว่ายุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานจะถอนการประกันทันทีนะครับ
ส่วนเรื่องของเส้นทางการเงินอยู่ระหว่างตรวจสอบ
จากนี้จะเร่งสอบปากคำรวบรวมพยาหลักฐาน
เพื่อให้ปปชชี้มูลความผิดซึ่งจะเป็นดุลพินิษฐ์ของปปชในการดำเนินการต่อไป
แต่ตำรวจบอกมั่นใจในหลักฐานไม่ว่าจะเป็นการรับเงินก้อนหรือรับเงินรายเดือนด้วยซ้ำ
ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าข้าราชการหลายคนก็คับแค้นกดดันคับแค้นใจมาก
เพราะว่ากลัวจะถูกโยกย้ายไงคือต้องเจียดเงินงบประมาณเอามาให้แบบนี้
คือเดือนละสองพันก็ต้องให้แบบนี้ค่ะ
อันนี้เป็นข่าวใหญ่จริงนะฮะเราก็อัปเดตให้คุณผู้ชมทราบ
จากอัปเดตว่าเมื่อเช้าได้ประกันตัวไปแล้ว
ตอนนี้ก็อัปเดตความมั่นใจของทางตำรวจชุดที่เข้าไปปรับปรามนะครับ